ที่แฟนสาวของเขาไปทำงานเป็น พี อาร์

ถูกต้องซึ่งต้องคอยดูแลลูกค้า

คือทำร้ายแบบที่ว่า
ถึงขั้นแบบลากไปตามถนนอะ จนเขาเจ็บหนักอยู่ฮะสาหัสนะครับท่านผู้ชมครับ ลากเลยเหรอ
นี่เดินมาตบเขาคาโต๊ะเลยเหรอน่ะ

มุ่งไปหาแฟน สาวนี่ ที่นั่งเป็นเพื่อนลูกค้ากำลังกินข้าวอยู่ในร้านข้าวต้มอะ แล้วนี่โอ้โห
ฟาดเข้ากลางหน้าผากจนหงายเลย
แล้วที่โต๊ะมีผู้ชายอยู่นะมีคนช่วยไหมเนี่ย
คือเขาก็คงยังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น

จะมาดึงแฟนเนี่ยออกไปจากร้านนะ

แล้วสุดท้ายผู้หญิงคนนี้ที่ถูก ตบเข้าไปแล้วเนี่ย

นี่ขี่จักรยานยนต์มาเรียกแล้วเห็นไหม

คือก็งงกันหมดนะฮะตอนนั้นว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
แต่ลูกค้าที่โต๊ะเหมือนจะลุกขึ้นมาห้ามเหมือนกันนะ

สุดท้ายก็ต้องยอมไปด้วย
เธอก็คงไม่อยากให้มีปัญหาในที่ทำงานหรือเปล่า
แล้วไปโดนอีกหนักเลยนะฮะทีนี้เนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนสิบห้าเมษายนนะครับ
๒นาฬิกาสิบหกนาทีนี่เป็นร้านข้าวต้มที่สี่แยกวัดโพ
ตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
คนก่อเหตุคนนี้นะฮะชื่อในเบียร์นะฮะ
นายดนตรพัฒน์ศรีประพาอายุยี่สิบหกปี
ที่เดินไปหาแล้วผู้หญิงที่ถูกทำร้ายคนนี้คือ
หงนะฮะหงเนี่ยอายุสามสิบสามปี
เป็นแฟนของเบียร์เธอกำลังนั่งกินข้าวกับลูกค้าในร้านข้าวต้มนะฮะ
คือเบียร์เนี่ยคือแย่งมือถือเขาก่อนนะ
แย่งมือถือแล้วตบหน้านะครับแล้วไปเอาจักรยานยนต์แล้วกลับมาหาอีกรอบนึง
ซึ่งทำให้หงรอบนี้ต้องยอมเดินตามขึ้นรถจักรยานยนต์ไปกับเบียร์ นะฮะ
ทีนี้พอหงต้องขึ้นจักรยานยนต์ไปกับเบียร์แล้วเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นต่อ มีคนไปเห็นหงอีกทีนึงก็คือ
ไปนอนสลบอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งนี่ฮะ
อยู่ใกล้กับสรรพากรจังหวัดพิศนุโลก
ในสภาพบาดเจ็บสาหัสเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผล
เขาก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ดูสิฮะโดนในร้านก็ว่านักแล้ว
นั่นคือคราบเลือดใช่ไหมอะ เนี่ยฮะ
หลังจากที่ขึ้นรถจักรยานยนต์มากับเบียร์แฟนนุ่มนะฮะ
นี่คือนิ่งไปเลยอะค่ะ อะไรมันจะขนาดนี้
หลังจากนั้น หงก็โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว

ในสภาพที่เธอนอนอยู่โรงพยาบาล
นี่ฮะ ร่างกายก็เต็มไปด้วยบาดแผลนะ
ส่วนข้อความเนี่ยเธอโพสต์ บอกอันนี้อันนี้

หงไปทำอะไรเหรอหงถึงต้องโดนขนาดนี้

เพราะต้องผ่าตัดเข่าซ้ายอีกหนึ่งครั้ง
ขวา สามถึงสี่ ครั้งถึงจะกลับมาเดินได้ปกติ

อยากรู้ว่าผิดอะไรขนาดไหนถึงโดนตบในร้านข้าวต้ม

ถึง สรรพากร ถึง สรรพากรเหมือนหมาตัวนึงแบบนั้น
น้องบอกพี่ร้องจนไม่ร้องคงสลบไป
นี่แค่อยากรู้ว่าทำไมถึงทำกับนี่แบบนั้น
มันคือสิ่งที่นี่สมควรได้รับเหรอ

ใครจะมาเยี่ยมติดต่อแม่นะคะแล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้

มันเห็นถึงกระดูกนะฮะทั้งเข่าซ้ายเข่าขวา
ก็อย่างที่เธอเขียนบอกเธอโดนลากจากวัดโพไปถึงสรรพากร
ร้านข้าวต้มที่เธอนั่งกินข้าวกับลูกค้าอยู่เนี่ยอยู่สี่แยกวัดโพ
นั่นเท่ากับว่าพอเธอขึ้นจักรยานยนต์ไปกับเบียร์เนี่ย

ถูกลากแล้วก็ไปทิ้งอยู่นู่นนะฮะ

คือลากยังไงอะคือหมายถึงว่าเอามือลากไปกับพื้นอย่างนั้นเลยเหรอ

ได้ลงพื้นที่ไปนะครับ
แล้วไปได้หลักฐานเป็นคลิปเหตุการณ์ตอนที่มีพลเมืองดี
ขี่จักรยานยนต์ตามรอยเลือด

คือเขาเห็นรอยเลือดเนี่ยเขาก็ขี่ตามไป

เป็นเส้นทางที่เบียร์เนี่ยลากหงไปซึ่งเป็นคอนกรีตนะฮะ ถนนคอนกรีตนะครับ
คอนกรีตแปลว่าไม่เรียบนะคะ แล้วบางจังหวะเหมือนกับ รถน่าจะเสียการทรงตัวหรือเปล่า
มันเบี่ยงออกข้างทางด้วยรอยอะ โอ้ เส้นทางจากร้านข้าวต้มไปถึงบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
ที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือเป็นหน้าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะฮะระยะทางทั้งหมด หก กิโลเมตรได้
กิโลเมตร ลากมาหกกิโลเมตรเหรอคะเนื้อถูกับซีเมนต์อะนะ
แต่จุดที่เริ่มลากเนี่ย คือบริเวณวัดโพธิญาณ นะฮะ

นี่ โอ้โห นี่
มันคงไม่แบบมันคงไปไม่ได้ไกลขนาดนั้นแล้วมันคงแบบว่า
ไม่ถลอกปอกเปลือกแบบได้ขนาดนั้นน่ะ
คือถ้าจาก จากร้านข้าวต้มไปถึงจุดที่เจอร่างของคุณหงเขาเนี่ย
กิโลเมตรแต่ว่าจุดที่เป็นรอย เลือดเหมือนกับรอยลากเนี่ย
เริ่มจากวัดโพธิญาณอันนี้ก็ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
คุณผู้ชมบางคนบอกว่าจริงถ้าผู้หญิงเลิกทำงานนี้
ก็จะได้ไม่ทะเลาะกับผู้ชายเรื่องก็จะไม่เกิด

แหมแต่มันก็จะทำอาชีพไหนว่ายังไงก็
เขาก็ไม่ควรจะมีจุดจบด้วยการถูกทำร้ายแบบนี้หรือเปล่า
จริงมันเป็นสิทธิ์นะใครทำงานแบบไหนอะแล้ว
ไม่ได้เป็นสิทธิ์ที่จะอนุญาตให้อีกคนทำร้ายร่างกายกันได้ขนาดนี้หรือเปล่า

หรือต่อให้เป็นสามีภรรยาคุณก็มาทำร้ายกันอย่างนี้ไม่ได้นะ

จะชอบไม่ชอบงานจะเหมาะสมไม่เหมาะสมอะไรอย่างไร

ถ้าเรารับไม่ได้เราก็เราก็ต้องขอแยกทางมาใช่ไหม อืม
ถ้าเราทำใจไม่ได้แต่เราจะไปโอ้โหทำเขาอย่างนี้เพื่อให้เขา ไม่ทำงานอย่างนี้เหรอ
นี่เขาจะเดินไม่ได้เอานะคะไม่ใช่แค่ไม่ทำงานอะ
ทุกผู้ชมครับคุณแม่ของหงนะครับบอกว่า
หงนี่เป็นลูกสาวคนโตนะครับทำงานเป็น พี อาร์
เป็นเสาหลักในการหาเงิน ส่งเสียดูแลครอบครัว
ส่วนในเบียร์แฟนนุ่มของลูกสาวเนี่ยเพิ่งคบหากันช่วงปีใหม่นี่เองนะ
ปีใหม่นี่เองไม่กี่เดือน ตัวของในเบียร์ไม่ได้ทำงาน ค่ะ
ตั้งแต่คบกันก็ชอบทำร้ายหงตบตีเป็นประจำ
แต่ว่าครั้งนี้หนักสุด แม่บอกเคยบอกให้ลูกสาวเนี่ยเลิกกับเบียร์
แต่พอโดนง้อก็ใจอ่อนทุกที ล่าสุดแม่ของเบียร์ โทรมาหาแม่ของหง
เพื่อขอให้ไม่เอาเรื่องแต่แม่ของหงบอกไม่ได้แล้วล่ะ
มันหนักเหลือเกินขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เคยบอกเขาตลอดค่ะเขาก็บอกว่าเขาก็พยายามเลิกอยู่
แต่คนนี้เหมือนตามตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะยังไม่ยอมเลิกค่ะ
เหมือนกับลูกเราก็พอเขาตามก็ใจอ่อนให้โอกาส
ครั้งแล้วครั้งเล่าให้โอกาสตลอดว่าเผื่อจะปรับตัวได้
ก็อย่างว่านุ่มสาวรักกันเผื่อจะให้โอกาสเขาอะไรประมาณนี้
ค่ะ คุณแม่ครับมันเกิดเหตุรุนแรงขนาดเนี้ย คุณแม่ยืนยันไหมว่าอยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ยืนยันค่ะ

ฉะนั้นถ้ามีคำถามว่าทำไมหงเธอทำงานลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันน่าจะมีคำถามไปยังฝ่ายชายมากกว่าหรือเปล่า

อายุยี่สิบกว่าจะสามสิบแล้วทำไมไม่ทำงานทำการ
ทุกผู้ชมครับปอนะฮะปอนี่เป็นเพื่อนสนิทของหงนะครับ
บอกว่าเมื่อเช้าไปเยี่ยมเพื่อนมาสงสารมากเห็นสภาพแล้วเนี่ย
เพื่อนก็บอกแค่ว่าเจ็บเจ็บนะซึ่งปอเธอบอกว่าวันเกิดเหตุ
ค่ะ เธอไม่ได้ทำงานที่ร้านข้าวต้มนะ นี่คือหงนะฮะที่เพื่อนไปเยี่ยมมานะครับ อืม
เพียงแต่ว่าหลังจากที่ผับปิดผับเลิกเนี่ยลูกค้าเขาชวนมากินข้าวต้มต่อ
หงก็ไปนั่งกินข้าวต้มกับเขาด้วย ค่ะ ไปอยู่ได้ไม่นานก็ตามคลิปในกล้องวงจรปิด
เบียร์ก็ตามมาที่ร้านข้าวต้มแล้วก็มีการทำร้ายกันอย่างที่เห็น
เราไปที่ร้านข้าวต้มจุดเกิดเหตุจุดแรกนะครับได้คุยกับพนักงานในร้าน
บอกว่าหงกับเบียร์เขาเป็นลูกค้า ที่เคยมาทานข้าวต้มที่ร้านเนี่ยหลายครั้ง
แต่ก็ไม่เคยเห็นทะเลาะกันฝ่ายชายดูเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด
วันเกิดเหตุหงมาที่ร้านกับผู้ชายอีกสองคน ก็ยังเห็นวิดีโอคอลหาเบียร์อยู่
จากนั้นยังไม่ทันได้สั่งอาหารเลย เบียร์ก็มาถึงร้านเลย
พอเห็นหงนั่งอยู่กับผู้ชายเบียร์ก็ปรีไปหาแล้วตบหน้าทันที
พร้อมกับบอกว่ากลับบ้านไปเคลียร์กันที่บ้าน ผู้ชายที่อยู่ด้วยกัน
ก็เลยบอกหงว่าให้กลับไปกับแฟน แล้วเบียร์ก็ไปขี่จักรยานยนต์มารับหง ค่ะ
มีปากเสียงกันเล็กน้อย ก่อนจะพากันออกจากร้านไป
เราได้เจอกับแม่ของเบียร์นะฮะ แม่ของเบียร์บอกว่าหงกับเบียร์ อ่าว่ายังไงคะ
เขาไม่ได้เพิ่งคบกันนะ เขาคบกันมาแปดเดือนแล้ว มีเรื่องหึงหวงกันตลอด
เพราะหงเนี่ยไปทำอาชีพ พี อาร์ ต้องดูแลลูกค้า วันเกิดเหตุอะ มันก็เมากันทั้งคู่นั่นแหละ
หงก็เมาเบียร์ก็เมา พอเบียร์เนี่ยไปตามหงกลับบ้าน แล้วยังไงคะแม่
มันก็มีเรื่องกันที่ร้าน แล้วพอหงขึ้นรถกลับบ้านไปด้วย มันเกิดอุบัติเหตุ ค่ะ
อ๋อเหรอคะยังไง อ๋อ รถมันล้ม รถมันล้มตรงช่วงวัดโพธิญาณนะอรัชพร อ๋อค่ะแม่
แล้วยังไงคะ อ๋อเบียร์ก็เจ็บเหรอ เบียร์เป็นยังไงบ้าง เขาเจ็บทั้งคู่นะ เบียร์ก็เจ็บ
จะมาบอกว่าหงเจ็บคนเดียวได้ยังไงหงเองก็ยังเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอ
ว่าอุบัติเหตุรถล้ม หลังจากเกิดเหตุเนี่ย เอ๊ะแล้วกลายเป็นว่าลูกชายแม่เนี่ย
ถูกแจ้งความดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายได้ยังไง นี่ต้องเข้าไปนอนอยู่ใน
ห้องขังของโรงพักอยู่คืนนึงนะเนี่ยกว่าจะประกันตัวออกมาได้อะด้วยวงเงิน
แสนบาท อ๋อ ลูกสาวเขาอะบอกกับแม่เขาว่ารถล้มแล้วแม่และแม่แต่แม่เขาอะ
มาที่สถานีตำรวจมาแจ้งความคือตำรวจเขาไปมาก่อนที่แม่จะมาแจ้งความแม่เขาแจ้งความว่าทำร้ายร่างกาย
วันนี้ผู้กองเขาก็โทรมาเขาก็บอกว่าความจริงมันก็เห็นว่าเขาก็บอกแล้วเป็นอุบัติเหตุ
โรงพยาบาลเขาก็ลงอุบัติเหตุอยู่แล้วแต่เรื่องลากเรารู้ว่าลูกเราผิดเราก็ต้องยอมรับถูกไหมคะเพราะด้วยความเมา

แต่พอแม่เข้ามาที่โรงพักเนี่ย กลายเป็นมาแจ้งความ
นี่แม่ของเบียร์เขาบอก แม่แจ้งความทำร้ายร่างกาย
วัน นี้ผู้กองก็โทรมา อ่า ว่า เพราะ ความจริงมันก็เห็น เขาก็บอกแล้วเป็น อุบัติเหตุโรงพยาบาลเขาก็ลง อุบัติเหตุ อยู่แล้ว แต่ไอ้เรื่องรากเรารู้ว่าลูกเราผเขานี่คือผู้กองเหรอ
แม่เขาก็บอกแต่แม่เขาก็ฟังจากคนอื่นมานะ ใช่ค่ะ
แต่แม่ยอมรับนะว่าเรื่องลากเราก็รู้ว่าลูกเราผิดเราก็ยอมรับ
ทุกผู้ชมครับหลังจากที่คุณวิมลวันได้ข้อมูลจากแม่ของเบียร์นะฮะ

มีกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งนะครับช่วงคืนวันเกิดเหตุนะฮะ
จะเห็นจักรยานยนต์ของเบียร์เนี่ยขี่ผ่านไปด้วยความเร็วผ่านหน้าบ้านไป

เดี๋ยวดูตอนผ่านอีกทีนึงนะ เห็นเป็นเหมือนไฟท้ายเนอะ

อันนี้บ้านอีกหลังหนึ่งก็จักรยานยนต์ของเบียร์เหมือนกัน
ค่ะ ก็ขี่ผ่านไปในเวลาไล่เลี่ยกัน
นี่นะฮะ ผ่านถนนตามหมู่บ้านไป
แต่มันเห็นไม่ชัดว่ามีการลากใครหรือเปล่า คือมันเห็นไม่ชัดว่ามีคนนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์
หนึ่งหรือสองคนนะคะ แล้วก็ไม่เห็นด้วยว่า ถ้านั่งมาคนเดียว
เฉพาะคนขี่เนี่ยมีลากไหม เออมันเห็นไม่ชัดอะ
มันค่อนข้างไกลอะนะ มันก็ไม่ไกลหรอกมันก็กล้องที่ติดไว้ในตัวบ้านเพื่อจะดูหน้าบ้านอะ
ตรงวัดไม่มีกล้องวงจรปิดเหรอคะที่บอกว่าไปล้มตรงนั้น

ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุก็ไปที่ที่เกิดเหตุทันที
แล้วก็เจอตัวในเบียร์นะฮะ เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัว ค่ะ
มาสอบสวนทันที แล้วก็ นำตัวไปฝากขังต่อศาล
จากนั้นในเบียร์ก็ได้ประกันตัวไปเมื่อวานนี้นะฮะ
โดยพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับในเบียร์คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสนะครับ
ส่วนคนเจ็บตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาล
เดี๋ยวต้องรอให้อาการบาดเจ็บแล้วก็สภาพจิตใจดีขึ้นก่อน
ตำรวจถึงจะไปสอบปากคำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ถ้าดูจากเฟซบุ๊คของเธอเนี่ยแล้วที่เธอบอกกับเพื่อนเนี่ย
ว่าเธอสมควรต้องโดนขนาดนี้เลยเหรอ

ใช้คำว่าเนี่ยลากโดนตบแล้วก็โดนลากจากวัดโพถึงสรรพากรเหมือนหมาตัวหนึ่ง

ยังเก็บตัวเงียบอยู่ยังไม่เจอนะฮะเจอแต่แม่เขา